โดยเฉพาะประเด็นการตอบโต้ไปมา
ระหว่างสสหญิงของพักพลังประชารัฐ
โศกหญิงของพักอนาคตใหม่
ไปฟ้องหมินประมาทโฆษกพรรคอนาคตใหม่
ติดตามในจอประเด็นความเคลื่อนไหวการเมืองครับ

หลังจากนางสาวพันนิกาวนิชโฆษกพรรคอนาคตใหม่
แถลงก่อนหน้านี้ว่าคู่สมรสนักการเมือง

ใช้สื่อเป็นเครื่องมือโจมตีทางการเมือง
ทำให้นางสาววัฒนยาวงโอภาสีหรือมาดามเดีย
สสพรรคพลังประชารัฐได้ออกมาตอบโต้
ล่าสุดมอบอำนาจให้ทนายความ

เอาผิดฐานหมิ่นประมาทกับโฆษกพรรคอนาคตใหม่
หลังพบว่ามีการบิดเบือนข้อเท็จจริง
โจมตีตัวเองและคู่สมรสมีส่วนเกี่ยวข้องกับสื่อ
ทำให้เกิดความเสียหาย
ผู้สมยศเนี่ยได้รับความเสียหายนะคะ ประการแรกค่ะก็คือดังที่เคยได้โพสต์นะคะใน Facebook ไปก่อนหน้านี้ก็คือว่า ตัวเยเองนะคะไม่เค
ยดำรงตำแหน่งใดๆและยืนยันว่าไม่
ขณะที่ฝากฝั่งสามีของมาดามเดียอย่างฉายบุญนาค
โพสต์เฟซบุ๊กที่เหมือนจะเป็นการตอบโต้
นายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพักภูมิใจไทย
หลังจากที่เมื่อวานนี้นายอนุทิน
ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว
สุนัขบ้าเวลากัดแล้วจะตายเองอย่างทุรนทุราย
ทำให้วันนี้อีกฝั่งโพสต์ข้อความว่าสังคมไม่โง่
ใครกันแน่หมาบ้าพร้อมแฮชแท็ก
ฟ้องแกล้งเธอทุกอำเภอเพราะขัดประโยชน์เธอคนเดียว
ส่วนการประชุมสภาผู้แทนราษฎรวันนี้
ระหว่างการหารือปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน
นางสาวปารินาไกรคุป สสราชบุรีพรรคพลังประชารัฐ
ลุกขึ้นขอความเป็นธรรมต่อนายชวนหลีกภัยประธานสภา
ว่าพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท
ในฐานะประธานกรรมาธิการปปช.
ใช้คำพูดดูถูกดูหมิ่นตัวเอง
ขอร้องให้สอบจริยธรรมพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์

ว่าไม่ควรพูดเรื่องนี้ในที่ประชุม
เพราะเป็นเรื่องภายในกรรมาธิการ
ดิฉันเนี่ยก็ได้ทนกับพฤติกรรมต่างมาระยะหนึ่งแล้ว
ดิฉันไม่คุ้นเคยไม่ชอบ
แล้วก็รู้สึกว่าท่านเสรีพิสุทธิ์ดูถูกดูหมิน
ด้วยคำพูดเช่นคุณจบอะไรมา เดี๋ยวคุณจะ โดน ดูเรื่อง เรื่องนี้

สมาชิกใช้วาระนี้มานำเรื่องนี้มาพูดนะครับ
ถ้ามีเรื่องอะไรยังไงส่งมานะครับผมยินดี
ขณะที่นายดลเหตระกูลเลขาธิการพรรคชาติพัฒนา
ยอมรับยื่นหนังสือลาออกจากตำแหน่งรองประธานกรรมาธิการปปชแล้ว
โดยสลับโคต้ากับพรรคพลังประชารัฐ
ซึ่งมีรายงานว่าทางพรรคเตรียมเสนอชื่อนายไพบูลย์นิติตะวันมานั่งแทน
เป็นที่น่าสังเกตว่านี่คือการแก้เกมของพรรคร่วมรัฐบาลกับพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์
ส่วนการประชุมสภาผู้แทนราษฎรได้เริ่มพิจารณายติด่วนเรื่องให้ตั้งคณะกรรมาธิการศึกษาผลกระทบจากประกาศและคำสั่งคสช.และมาตรา สี่สิบสี่ จำนวน เจ็ด ยติที่เสนอโดยสสฝ่ายค้านและรัฐบาล
สุชาติตันเจริญรองประธานสภาได้เปิดให้สมาชิกสลับอภิปราย
สนับสนุนและโต้แย้งอย่างเต็มที่
โดยให้ไปลงมติว่าจะตั้งหรือไม่ตั้งกรรมาธิการในสัปดาห์หน้า
ก่อนที่ประธานสภาจะประกาศปิดประชุมในเวลา สิบเก้านาฬิกา
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน